ดิฉันขอเริ่มที่คุณเขต รัฐก่อน ดีกว่า ขอเริ่มที่คุณเขตรัฐก่อนนะ ก็พักหายใจถ้าครับ

ที่ของท่านที่ท่านลงสมัครเลือกตั้งเนี่ย

คุณเขตรัฐก่อนเลย ค่ะ ไปค่ะ อ่า เชิญครับก่อนใช่ไหมครับก็

เบอร์สิบรวมไทยสร้างชาติเขตสี่
คลองเตยวัฒนานะครับ สิ่งแรกที่ผมจะทำให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
คือคืนรอยยิ้มกลับมาก่อนนะครับ

ข้างหน้าบึ้งมากเลยค่ะตอน นี้ ตอน นี้เนี่ย

ผมบอกเลยว่าตอนนี้กำลังอยู่ในความขัดแย้งที่สูงมาก
เนื่องจากมีชุดความคิดบางอย่างที่มันถูกฝังเข้าไปในนั้น

ซึ่งมันเป็นความสวยงามของประชาธิปไตยก็จริงอยู่
แต่ทีเนี้ยการคืนรอยยิ้มที่ผมหมายถึงเนี่ย
เรามีนโยบายที่รองรับไว้แล้วที่พร้อมจะทำต่อไป

นี่คือเป็นการที่มันจะคืนรอยยิ้มกลับมาคืนความสุขให้ประเทศชาติ
คืนให้กับพี่น้องประชาชนในเขตของผม

รับฟังเสียงของพี่น้องประชาชนแทบทุกบ้านครับ
ผมใช้การเดินอาศัยเดินไปทุกคุยพูดคุยรับฟังข้อมูล

ผมจะไม่สัญญาในเรื่องที่ผมสัญญาไม่ได้

เพื่อที่จะนำนโยบายเหล่านี้มาทำให้ได้

ให้ตรงกลุ่มเฉพาะเป้าหมายที่เปราะบาง

ตรงนี้เราจะเข้าไปคืนรอยยิ้มให้กับพวกเขาก่อน
พี่น้องที่ประชาชนที่เป็นผู้พิการหรือที่เดือดร้อนอยู่

ของเขตของคุณเขตรัฐรวมไทยสร้างชาติ อะ คุณตีรัตน์ก่อนเลย ไทยสร้างไทยเขตไหนบอกประชาชนหน่อยตีรัตน์ค่ะ ผมลงสมัครสสเขตบางกะปิครับวังทองหลางรอบนี้ลง

บ้านอยู่บางกะปิด้วย บางกะปิวันนี้ผมมองเห็นเป็นเมืองแห่งโอกาสครับ
มีรถไฟฟ้าสองสายจะมาเชื่อมกันสายสีส้มกับสายสีเหลือง
และยังเป็นเมืองการท่ามีเอ่อท่าเรือคลองแสนแสบ
ท่าเรือแรกก็อยู่ที่บางกะปิครับ วันนี้เนี่ยผมมีนโยบายที่จะทำเชื่อมต่อ
ยาวที่สุดในกรุงเทพตะวันออก เริ่มตั้งแต่นิด้า ยากยาวถึงตะวันนาเลย อ่า
นี่คือความที่ผมต้องการทำนะครับ เพราะว่าอะไรเอางั้นเลย
เพราะว่าบางกะปินั้นเป็นพื้นที่ที่ประชากรแฝงมากที่สุดในกทม อ่า
จากการเลือกตั้งซ่อมเลือกตั้งล่วงหน้าที่ผ่านมา
เป็นเขตที่มีคนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า

เหล่านี้คือคนที่มาอยู่ในบางกะปิทั้งสิ้น

เป็นหัวเมืองของกรุงเทพตะวันออก

ผมจะเอาเม็ดเงินทั้งหมดมาเข้าสู่เขตพื้นที่เลือกตั้งของผม
ครับ แต่นโยบายของผมคือ สอง ปีซ่อม สอง ปีสร้าง
ปีแรกซ่อมโครงสร้างพื้นฐานฟุตบาททางเท้าอ่า
ความปลอดภัยของเมืองไฟฟ้าแสงส่องสว่างนะครับ
ระบบน้ำท่วมต้องดีน้ำต้องไม่ท่วมสองปีต่อไปผมสร้าง
เหมือนย่านรัชดาพระรามเก้าเ หมือนย่านเจริญเจริญแล้วในกรุงเทพมหานครครับครับ

สสเก่า เออ ครับสวัสดีครับจิรายุห่วงทรัพย์นะครับ
ผู้สมัครเขตคลองสามวาแถวถนนรามอินทรา
กรุงเทพมหานครหมายเลข สิบเอ็ด นะครับ

เห็นความเปลี่ยนแปลงตอนนี้เนี่ยเขตคลองสามวาบ้านเราเนี่ยเป็นเขตที่มีประชากรมากเป็นอันดับหนึ่งของกรุงเทพมหานครนะครับ
ประมาณ สองแสน เกือบ ห้าหมื่น คน แต่ว่าสิ่งที่ไม่ค่อยได้รับในช่วงหลังการปฏิวัติมาเนี่ยก็คือการแก้ไขปัญหาด้านงบประมาณ
คือเขาเอาไปหารเท่า ห้าสิบ เขต เขตแต่ละเขตไม่เหมือนกันนะครับที่เรานั่งอยู่นี่ปทุมวันบางรัก
อาจจะมี สี่หมื่น ห้าหมื่น คน แต่ว่าเขตรอบนอกเนี่ยมีประชากรไปอยู่อาศัยเยอะ
เพราะฉะนั้นอันดับแรกครับก็คือแก้ปัญหาจราจรก่อนเลย
ผมเสนอผู้ว่ากทมนะครับและรัฐบาลถ้าเกิดเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเนี่ยต้องทำโครงข่ายเชื่อมร่วมกัน ครับ
เช่นสะพานข้ามแยก ในเขตคลองสามวามีสี่หลักๆนะครับสี่จุดหลัก
ไม่ว่าเป็นแยกลำกะโหลกถนนหทัยราษฎร์นิมิตรใหม่คูบอนพวกนี้กรุงเทพชั้นในเขามีสะพานข้ามแยกแล้ว
กรุงเทพชั้นนอกเมื่อคนไปอยู่รัฐบาลหรือกทมต้องไปทำร่วมกัน

มีที่รกร้างว่างเปล่าเยอะนะครับ แต่ เราไปขึ้นรถไฟฟ้าสีชมพูเนี่ยครับ
เราต้องขับรถไปที่ห้างจอดรถห้างเสียเงินแล้วก็ขึ้นรถเข้ามาในเมือง
เพราะฉะนั้นต้องประสานงานกับกทมแต่ถ้าเป็นรัฐบาลเพื่อไทยนะครับ
เราก็ใช้องคาพยพไม่ว่าจะเป็นการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
ทางหลวงมอเตอร์เวย์ที่วิ่งผ่านแถวบ้านผมเนี่ยทำเป็นจุดจอดรถสำคัญ
ให้คนคลองสามวานั้นมีชีวิตความเป็นอยู่ที่สบายอยากจะเข้าห้างในกรุงเทพชั้นในอย่างนี้
ก็เอารถไปจอดนั่งรถกอล์ฟขนาดใหญ่ไปที่รถไฟฟ้า แล้วก็มาช้อปปิ้งกลับไปบ้าน
อย่างนี้ก็จะทำให้คนคลองสามวามีชีวิตที่ดีขึ้นครับ จิรายุห่วงทรัพย์หมายเลขสิบเอ็ดครับ
รถติดได้ยินแบบนี้คาดหวังแล้วนะคะ แก้ปัญหารถติดนะ
คุณอี้แทนคุณฮะ จะทำอะไรให้กับเขตพื้นที่เราบ้างครับ
ครับในเขตลาดพร้าวบึงกลุ่มนะครับผมก็จะทำนโยบายที่เรียกว่าสามสูงนะครับ
สูงแรกคือรายได้สูง สูงที่สองคือความปลอดภัยสูง และสูงที่สามคือเรื่องของคุณภาพชีวิตสูงนะครับ
แล้วก็จริงๆแล้วอันนี้ก็เป็นนโยบายหลักของพรรคประชาธิปัตย์ในเรื่องของการสร้างเงินสร้างคนสร้างชาติที่มาบูรณาการในพื้นที่นะครับ
การสร้างเงินผ่านการรายได้สูงเนี่ยก็คือทำอยู่ สาม เรื่องนะครับ คือการส่งเสริมให้มีธนาคารชุมชน ธนาคารหมู่บ้าน

เพื่อที่จะมาดูแลว่าจะมีการทำผิดกฎจราจร
หรือว่าข้ามถนนในที่ที่ไม่ถูกต้องหรือไม่นะครับ

ก็คือพรรคประชาธิปัตย์ให้ความสำคัญกับเรื่องการศึกษาที่สุดนะครับ
เราจะมีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนฟรี
ถึงปริญญาตรีในสาขาที่ตลาดต้องการ

คุณกายฮะถ้าได้เป็นสสเนี่ยในเขตพื้นที่ของคุณ
จะทำให้กับอะไรให้กับชาวบ้านในเขตพื้นที่บ้าง

ด่วนข้ามไปข้ามมาอยู่ชายแดนกรุงเทพมหานครบางบ่อนบางขุนเทียนครับ
หมายเลขหนึ่งจาก พรรคก้าวไกลนะครับครับ
ในเขตบางบอนเฉพาะแขวงบางบอนใต้และแขวงคลองบางบอน
ในเขตบางขุนเทียนเฉพาะแขวงแสมดำสามแขวงนี้

สิ่งที่อยากจะทำ มันซอยมากครับมันซอยมาก มันพื้นที่

ณวันนี้เลยแน่นอนว่าไม่ว่าจะอยู่พื้นที่ไหน ครับ
พี่น้องประชาชนมีปัญหาเรื่องค่าครองชีพนะครับอืม
สิ่งแรกที่จะทำพรรคก้าวไกลเราได้นำเสนอไปแล้วว่า
รัฐบาลก้าวไกลเสนอ หนึ่งร้อย วันทำทันทีมีอะไรบ้างนะครับอ่า
ให้พี่น้องประชาชนได้เป็น checklist ในการติดตามต่อ
ว่าหลังจากรัฐบาลก้าวไกลเข้าไปทำดำเนินการอย่างไร
สิ่งแรก ๆ เลยก็คือแน่นอนครับ เพิ่มเงินในกระเป๋า
และก็ลดการล้วงเงินออกจากกระเป๋าให้มากที่สุด
เพิ่มเงินในกระเป๋านั่นหมายความว่าเรื่องของรายได้ของพี่น้องประชาชน
ณวันนี้ พี่น้องประชาชนรัดเข็มขัดทั้งหมดนะครับ
คนที่เวลาไปลงพื้นที่นะตอนนี้นะผมเชื่อทุกคนไปลงพื้นที่มาเนี่ย
ก็เจอก็คือไปหาเสียงตอนเย็นตอนเที่ยงไม่เจอใครละ ครับ
ไปเจอผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่าลูกยังไม่กลับหรอก
รายได้ที่มีอยู่ไม่เพียงพอก็ต้องหารายได้เพิ่มหารายได้เสริม
ก็คือถ้าเกิดไม่ทำเจ้านายก็ไล่ออก

กระบวนการต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นในทุกพื้นที่
ผมเองลงพื้นที่ในเขตบางบอนบางขุนเทียนค่ะ
พี่น้องประชาชนมีปัญหาเรื่องของรายได้
และก็เรื่องของค่าครองชีพค่าสาธารณูปโภค
เรื่องนี้คือสิ่งที่พรรคก้าวไกลจะดำเนินการ
และจะทำอย่างเร่งด่วนเพราะเราเห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ปีที่ผ่านมา แปด ปีที่รับผลกระทบมา ค่ะ

ว่ากระแสก็ส่วนหนึ่งกระสุนก็เอาไม่อยู่อยู่แล้ว

ขอฝากเลยว่าเลือกไทยสร้างไทยฝ่ายประชาธิปไตย
ไม่มีนอมินีและเจ้าของของพรรคคือประชาชนที่แท้จริง
ฉะนั้นขอเน้นย้ำๆชัดๆว่า
เลือกไทยสร้างไทยคะแนนไม่ตกน้ำแน่นอน
วันนี้ขอฝากเบอร์สามสิบสองพรรคไทยสร้างไทย
หัวใจคือประชาธิปไตยและทำงานเป็น

ให้ผู้แทนดีๆให้พรรคการเมืองอย่างเรา

ฝากบางกะปิด้วยนะครับ เบอร์ สิบสอง นะครับ ขอบคุณครับ
อ้าว คุณจิรายุต่อเลยค่ะ เอ่อ
ผมว่าประเทศไทยมันต้อง เอ่อทำใหม่ทุกอย่าง

ลักวิ่งชิงปล้นฆ่ายาเสพติด
น้ำกระท่อมที่ขายริมถนนมันก็ไม่ควรจะมี
น้ำกัญชาหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็ไม่ควรจะปราก
เพราะฉะนั้นถ้าเลือกเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยเนี่ย

จากนั้นมันก็จะวกกลับเข้ามาในกรุงเทพมหานคร

เขตท้องที่ของผมคลองสามวาและแน่นอนในกรุงเทพสามสิบสามเขต
เมื่อทำงานผ่านสภากทมที่เรามีสก.

และผ่านระดับประเทศที่เรามีคณะรัฐมนตรี
ผมเชื่อว่าคนกรุงเทพตัดสินใจไม่ยากเลยครับ
เพราะมันจะต้องทำงานกันทั้งประเทศ

แต่กรุงเทพมหานครรวยจังหวัดเดียว

เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรวยทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ดประเทศครับ เอ้ยโทษค่ะอ่าอะ คุณเขต

หรือตัวผู้สมัครของแต่ละท่าน

เพราะฉะนั้นนโยบายที่เราจะทำดียิ่งขึ้นไปอีก

กลุ่มเปราะบางบ้าง เป็นธุรกิจรายย่อยบ้าง
เราจะเลือกที่จะดูแลพวกเขาก่อน ดูแลพี่น้องผู้พิการก่อน
แล้วก็รวมถึงผู้ประกอบการรายย่อยรายกลาง แล้วก็รายกลางเกือบใหญ่
เพราะฉะนั้นเราไม่ใช่มีกลุ่มทุนที่มาหนุนอยู่กับเราอยู่ข้างหลังนะครับ
เราเป็นพรรคการเมืองหรือสถาบันทางการเมือง
ครับ ไม่เป็นไรครับ เราเป็นสถาบันทางการเมืองนะครับ
ที่ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมา เงินที่เรามาทำงานนะครับ
เรานำมาจากเงินค่าสมาชิก สมาชิกที่เรามีตอนนี้
มีหลายจำนวนหลายหมื่นท่านนะครับ สามสี่หมื่นท่านนะครับ
หลายท่านเป็นสมาชิกตลอดชีพ หลายท่านเป็นสมาชิกรายปี
รวมถึงเงินบริจาคในหลักการที่ถูกต้องของพรรคการเมืองที่พึงมีนะครับ
พรรคการเมืองที่พึงมีในหลักการถูกต้องคือว่า
ต้องไม่ใช่มาจากรายเดียวแล้วมีจำนวนมาก
แต่มาจากหลายเจ้าและมีจำนวนในปริมาณที่พอดีอ่า
แต่ด้วยความศรัทธาที่เกิดขึ้นจากพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ
เพราะฉะนั้นตัวความศรัทธาที่เกิดขึ้นนี้มาจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ที่ทำให้มีคนมาร่วมไม้ร่วมมือเกี่ยวกับคนในพรรคไทยสร้างชาติด้วย

มั่นใจนะครับว่าลุงตู่ทำอยู่
ทำแล้วทำอยู่ทำต่อและทำดียิ่งขึ้นอีกครับ
ขอให้เลือกเบอร์ยี่สิบสองพรรครวมไทยสร้างชาติครับ อะจุดขายคือลุงตู่
คุณอี้แทนคุณฮะ คุณอี้คิดว่ายังมีคนที่ยังไม่ตัดสินใจครับ

ผมคิดว่าสำหรับพี่น้องประชาชนนะครับ
ผมอยู่ในเขตลาดพร้าวบึงกลุ่มหมายเลขสิบนะครับ
ก็ในปีที่ผ่านๆมานะครับ

ที่ผ่านมาประชาธิปัตย์นำเงินเข้าประเทศปีละประมาณ สิบ ล้านล้านบาทนะครับ
แล้วก็มีการประกันรายได้ให้กับพืชการเกษตร
ซึ่งเป็นหัวใจหลักของระบบเศรษฐกิจการเกษตรของเรา
คือข้าวคือปาล์มคือมันสำปะหลังคือข้าวโพดนะครับแล้วก็คือยางพารา
สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราจะได้ขยับไปดูแลเรื่องของรัฐสวัสดิการให้เพิ่มขึ้นนะครับ
ดูแลพี่น้องประชาชนครบวงจรมากขึ้น
เรามีกองทุนสำหรับดูแลผู้สูงอายุ สามหมื่น บาทต่อ หนึ่ง ชมรม
เพื่อจะตอบโจทย์ความต้องการของพี่น้องประชาชนที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุ
ซึ่ง กำลังจะเป็นประชากรที่เพิ่มขึ้นเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบัน ครับ
อ่า ค่ะ และที่สำคัญที่สุดนะครับ เราดูแลเรื่องการค้าระหว่างประเทศ
ภายใต้การนำของท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ครับครับ
นี่คือเหตุผลที่คุณนี่บอกว่าต้องเลือกประชาธิปัตย
เพราะว่าผลงานมีมากมายจริง อ่า
อะ สุดท้าย ตกคนเข้าพรรคหน่อยค่ะก้าวไกล ก้าวไกล ครับ
ก็ก้าวไกลครับยืนยันชัดเจนก้าวไกลทำงานตรงไปตรงมานะครับ
ทำงานแก้ไขปัญหาตรงจุดของพี่น้องประชาชน
ปัญหาตรงจุดในต้นตอที่สั่งสมมานานนะครับอ่า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือวันนี้พรรคก้าวไกลเราประกาศความพร้อมแล้ว
ครับที่จะเข้าไปเป็นพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
หรือ เป็นพรรคร่วมรัฐบาลก็แล้วแต่พรรคก้าวไกลเราพร้อมเข้าไปทำงาน อ่า
เพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ประชาธิปไตยเต็มใบก้าวไกลเท่านั้นชัดเจนตรงไปตรงมา
คำตอบสุดท้ายคือก้าวไกลเบอร์

อ่า อ้าวท่านผู้ชมครับ

ตั้งแต่ สิบเจ็ด นาฬิกาสามสิบนาที ห้าโมงครึ่ง

ทุ่มกว่าเกือบสองทุ่มแล้ว ค่ะ
ท่านคงได้ฟังข้อมูลต่าง

ใช้สิทธิ์เลือกตั้งวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ ค่ะ บทสรุปของจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยไทยปี หกหก ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้ ผมสดตลอดทั้งวันกับบรรยากาศการเลือกตั้งในทุกช่วงข่าวและวิเคราะห์
ผลจากกูรูการเมืองชื่อดัง ติดตามไปพร้อมกันกับเกาะคูหาเลือกตั้ง หกหก อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง